ส่วนทีมบอลหญิงครับหลังจากที่สร้างประติศาสตร์ไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้าย
ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันที่ฝรั่งเศสเดินทางกลับมาไทย
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามาดามแป้งโค้ชหนึ่งถึงแม้จะประกาศยุติบทบาท
แต่นักเตะส่วนใหญ่ทุกคนยังยืนยันรับใช้ทีมชาติต่อครับ
ก็ใช้เวลาเดินทาง สิบเก้า ชั่วโมงนะครับจากฝรั่งเศสมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เมื่อช่วงหกโมงครึ่งที่ผ่านมาครับหลังจากเสร็จศึกชิงแชมป์โลกนะครับ
ด้วยการตกรอบแบ่งกลุ่มแพ้ทั้งสามเกมให้กับสหรัฐอเมริกา
ทีมเบอร์หนึ่งของโลกนะครับแชมป์โลกมากสุด
แล้วก็สวีเดนนะครับดิกรีแชมป์ยุโรปรวมถึงชิลีนะครับ
แต่ว่ายิงได้หนึ่งประตูจากกาญจนาสังเงินซึ่งกลายเป็นหนึ่งในช็อตประทับใจของทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมที่ประกาศยุติบทบาท
หลังจากจบการแข่งขันเกมสุดท้ายก็ไม่ได้เดินทางกลับมาด้วย
อำลาทีมเช่นกันเดินทางมาพร้อมกับทีม
แล้วก็มีตัวแทนของสมาคมกีฬาฟุตบอลครอบครัวของนักกีฬาคนสนิทนะครับ
สื่อมวลชนจำนวนหนึ่งไปรอต้อนรับ
เตะเกือบทั้งหมดยืนยันนะครับว่ายังไม่เลิกเล่นทีมชาติไทย
แม้ว่ามาดามแป้งแล้วก็โค้ชหนึ่งจะไม่อยู่กับทีมแล้วก็ตามครับ

หลายๆทัวร์นาเมนต์เราก็ต้องต้องเล่นต่อไปค่ะ

จะเป็นเจ้าภาพนะครับที่จังหวัดชนบุรี
ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ครับ

มีเตะสี่คู่ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีครับ

โมงเย็นมีราชบุรีเจอกับประจวบ
ทุ่มสุโขทัยเจอกับนครราชศรีมา